คุณผู้ชมกรณีไปพบศพเซลล์ขายปุ๋ย

เหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนที่เป็นศพ
คือกลายเป็นบุคคลศูนย์หายไปตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกาปี ห้าเก้า

ใช่ค่ะที่บอกว่าเป็นคดีใหญ่เมื่อปีที่แล้ว

ออกมาช่วงสักประมาณข่าวนี้ออกประมาณธันวาปีหกสอง
ทีนี้พอจับมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
มันเป็นเรื่องคดีที่ส่งฟ้องไม่ทันจนครบกำหนดฝากขัง

กับลูกน้องคนสนิทออกมาตั้งแต่ต้นมีนาที่ผ่านมา
ครอบครัวเขาก็เลยไม่สบายใจไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดเสียถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
จะโดนข่มขู่ไหมจะเกิดอะไรขึ้น
ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยออกหมายจับเสี่ยไฮกับลูกน้องคนสนิทอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยเหตุการณ์กรณีพบศพนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์อายุ สามสิบหก ปี
ที่เป็นเซลล์ขายปุ๋ยแล้วกลายเป็นบุคคลศูนย์หายนานสามปี
ไปเจอศพอยู่ในรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็จมน้ำอยู่ในคลองชัยนาฏป่าศักดิ์
ที่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
ทีนี้จากการตรวจสอบหลักฐานอันนี้คือภาพเก่าตอนที่ไปเจอรถนะ
ก็เลยเชื่อได้ว่าทางเซลล์ขายปุ๋ยถูกฆ่าถ่วงน้ำพร้อมกับรถ
เจ้าหน้าที่เขาก็ตามสิคะเขาก็แกะรอยเขาก็ไปหาหลักฐาน
แล้วมันก็มีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงเสียคนสนิท
ทีนี้ตำรวจก็เลยมีการตามจับกลุ่มเป็นการออกไหมจับผู้ต้องหาสองคน
ค่ะ คนนึงเนี่ยคือเสียคนสนิทที่ว่าชื่อว่านายสันติจึงทองดีหรือว่าเสียไฮอายุ หกสิบสอง ปี
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นลูกน้องของเสียชื่อว่านายแจ็คหรือว่านายนิวัฒน์เฉลิมวัฒน์อายุสามสิบหกปี
ตอนนั้นที่โดนก็คือฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ตอนที่ไปจับกลุ่มนี่คือไปถึงที่บริษัทเลยนะคะ
แล้วทั้งคู่ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
พนักงานสอบสวนก็คุมตัวไปฝากขัง
แต่ปรากฏว่าคดีนี้ สั่งฟ้อง
คดีเนี่ยสั่งฟ้องไม่ทันจนครบกำหนดฝากขัง
ก็เลยทำให้ต้องปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเลยเสียหายกับนายแจ๊ค
ปล่อยออกมาจากเรือนจำที่จังหวัดสระบุรี

เพราะว่าเขาก็ต้องมีการสอบสำนวนเพิ่ม
หลังจากที่ตำรวจไปตามจับกลุ่มผู้ต้องหา
คนที่สามได้อีกคนนึงคือนายมาโนธสอบสวัสดิ์
ทีนี้รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็บอกนะคะ
ว่าพนักงานสอบสวนส่งสำนวนมาให้ก่อนวันครบ
กำหนดฝากขังครั้งสุดท้ายหนึ่งวัน
ประกอบกับจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม
ถ้าเกิดว่าผลสอบสวนได้มาครบถ้วน
จะยื่นฟ้องผู้ต้องหาทั้งสามทันที

ทางด้านแม่ของผู้ตาย
ก็คือคุณแม่ลั่นธมวงสิงอายุห้าสิบหกปี
บอกแบบนี้แม่ก็ตามข่าวลูกสาวมาตลอดเลย
พอแม่มารู้ว่าเสียถูกปล่อยตัวออกมา
เพราะว่ายื่นฟ้องคดีไม่ทันแม่กังวลเหลือเกิน
ไม่รู้ว่าคือเสียหายเขามีพวกเยอะ

จะส่งคนมาทำร้ายคนในครอบครัวแม่ไหม

แม่บอกแม่ไม่ได้คิดมากแต่มันมีจริงนะรู้ไหม

แม่ข้อความในแชทคืออะไรแม่บอกกับทีมข่าวได้ไหมคะ
แม่บอกว่าอ๋อข้อความในแชทที่มาถึงหลานสาว
เขาเขียนไว้ว่าระวังตัวไว้เพราะอาจจะถูกฟ้องกลับ

คดีความก็มีแต่เรื่องลูกสาวอย่างเดียวก็คงหมายถึงเรื่องนี้นี่แหละ
แม่ก็เลยกังวลนะคะฟังคุณแม่เล่าค่ะ
คนเขาลงเฟสมีอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่า

บอกลูกสาวว่าไอ้คนเล็กนั่นนะว่าระวังจะโดนฟ้องกลับ

เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราทำอะไรได้นอกจากพนักงานสอบสวนนักสืบเขาสืบเอง
อะไรเองเราไม่ได้ไป ค้นขวายหา อะไร ได้เมื่อไหร่ล่ะก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่เขา
ทีนี้ค่ะด้านพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย

บอกว่าตำรวจส่งสำนวนให้กับอายการล่าช้า
ต้องปล่อยตัวผู้ต้องหาออกจากเรือนจำแล้วก็หลบหนีไป
ก็ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนคดีนี้เนี่ยนะคะ
ทำสำนวนไปตามอำนาจหน้าที่
ทำตามกรอบเงื่อนไขของเวลาอย่างครบถ้วน
ดังนั้นที่มาเล่าข่าวนี้ให้คุณผู้ชมฟังอีกเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจขอสารออกหมายจับเสียหายกับลูกน้องแล้วนะ

หลังจากช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยออกหมายจับแล้วก็จับได้แล้วรอบหนึ่ง
ทีนี้ณตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเร่งรัดติดตามจับกลุ่ม
ถ้าเกิดว่าใครให้การช่วยเหลือให้ไม่ว่าจะเป็นเสียหาย
หรือว่าในแจ๊ค ก็ จะให้ที่พักพิงอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ
ถือว่ามีความผิดนะจะ ต้องถูกดำเนินคดีตามไปด้วยค่ะครับ